หลังนี้หมอหนูฟาดหมอบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องของการสั่งซื้อวัคซีน
คือทางนี้เขาบอกว่าถ้าเขาซื้อเองได้เขาซื้อไปนานแล้ว
แต่ซื้อไม่ได้พอซื้อไม่ได้ก็เลยมาบอกว่าต้นทาง
มีปัญหาตรงไหนฟาดกลับเรียบร้อย
ย้อนไปนะฮะก่อนจะไปดูหมอหนูฟาดหมอบุญเนี่ย

โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลรามา
เปิดให้จองแล้วคือจองได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
วันนี้แปดโมงครึ่งวันนี้ถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมฮะ
กำหนดจองค่าจองเนี่ยเข็มละพันห้า
สองเข็มก็สามพันเอาเลขกลมมาคุยกันนะครับ
แต่ดูตัวข้างหลังนะมีจำนวนจำกัด

และจำกัดขนาดไหนมาเมื่อไหร่ถามใคร
ถามโรงพยาบาลตอบไม่ได้ก็ถามไปก่อนแล้วกัน

มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คำตอบนี้ไม่มีคำถามถามได้แต่ตอบไม่ได้ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีคนเสียตังค์จองไปก่อน
โดยไม่รู้ว่าจะได้ของไม่ได้ของเยอะมากนะ

แต่โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งหลายแห่งแทบจะทุกแห่ง
ปิด ปิด จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิด แล้ว
ถ้าไปดูยอดจองทั้งหมดในเอกชนที่ปิดจองไปแล้ว

แต่ว่าของรามาเนี่ยพันห้าเข็มละพันห้า
ของเอกชนโรงพยาบาลเอกชนก่อนหน้านั้นเข็มละ หนึ่งพันหกร้อย

แต่นี่คือล่าสุดจากของรามาธิบดีนะครับ
ขยับต่อที่หมอหนูรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

นายแพทย์บุญวนาศิลป์เจ้าของโรงพยาบาลเครือธนบุรี
ที่หมอบุญเนี่ยท่านออกมาชี้แนะแล้วเป็นเรื่องใหญ่
ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนพยายามจะหาวัคซีนเอง
มันไม่ได้มันช้าองค์การเพศสัตว์ก็ช้า
ก็เลยชี้นิ้วมาที่รัฐบาลกับกระทรวงสาธารณสุข
ไปมาหมอหนูแล้วบอกผิดตรงไหน
ไม่ได้ผิดที่รัฐบาลกับกระทรวงสาธารณสุขนะ
หากเอกชนอยากได้ขนาดไหนเอกชนต้องออกมาบอกเอง
และองค์การเพศรัชกรรมเนี่ยเขาจะดำเนินการให้

ที่เขาไปซาวเสียงกันมายื่นให้กระทรวงตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาแล้วนะ
ยื่นอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตัวเลขติดมาด้วยอืม
ก็หมอบุญบอกว่าก็พร้อมจะจ่ายเงินไง
พูดตอนนี้ไง ก็พูดตอนนี้ถ้าพร้อมจ่ายคุณต้องจ่ายแต่ตอนนู้นแล้ว แต่ตอนนู้นคุณก็ยังไม่จ่ายค่ะ อ๋อเหรอ
หมอบุญบอกถ้าหากยืมมือสุประโชคได้เอามาช่วยไก่หน้าผากหน่อย
หมอบุญว่าไงเราอ่านข่าวแบบนี้ช่วยบอกหน่อยคุณไม่จ่ายเงินจริงหรือเปล่า
คือเอกชนเนี่ยท่านมีสรรพกำลังกำลังเงินอยู่แล้ว
คือจะเป็นกำลังเงินจากตัวท่านเองหรือเป็นกำลังเงินจากบรรดาผู้ป่วย
หรือคนที่เขาจองมาเขาก็มีกำลังอยู่แล้ว
แล้วใครมันจะสามารถทำได้ ถ้าเขาเปิดไฟเขียวทำได้ ไม่มีปัญหาจนทุกวันนี้หรอ ค่ะ

เขาไม่ขายให้กับ วัคซีนทุกยี่ห้อในโลกนี้
เขาไม่ขายให้ภาคเอกชนในเชิงพาณิชย์

หมอหนูบอกสั้นว่าองค์การเพศรัชกรรมเนี่ยเขาพร้อมเปิดออเดอร์
แต่ทางนั้นเนี่ยมาแบบมันต้องเจรจาให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาบอก
อย่ามากันมือเปล่ามือเปล่าแปลว่าอย่ามาแบบแค่เอกสารเท่านั้น
ฟังหมอหนูอนุทิน นี่ก็คือภาพที่เราพยายาม อำนวยความสะดวกให้อยู่ มาโทษ กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้เลยมา
โทษองค์การเภสัชกรรมไม่ได้เลยนะครับถ้าตัวเองอยากซื้อ นะครับอยากไปทำกำไรนะอาจารย์บุญวนาสินเนี่ยนะครับ จะทำกำไรจะซื้อ ก็ไปเจรจาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาบอกว่าโอเคมันติดแค่ตรงนี้ละคน
คนที่ จะต้องเปิด แอล ซี ก็คือองค์การเภสัชเพราะเป็นภาครัฐ
ตามความต้องการของผู้ขายเราก็ยินดีจะทำให้

ผมไม่โกรธหมอหนูเลยนะ และผมไม่โกรธหมอบุญด้วย
ผมโกรธไฟเซอร์กับโมเดอร์นาคุณทำเอกสารภาษาอะไรของคุณ
โลกทั้งใบเขาทำงานหากินได้แต่เนี่ยเอกสารไม่เอื้ออำนวยกับประเทศไทย

เขาทำให้มีมาตรฐานเป็นสากลนะคะ
นี่แล้วจะบอกว่าหมอบุญพูดอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าอ๋อ
ไอ้หนูเหรอหมายถึงคุณอนุทินมันลูกเพื่อนผมมันดื้อ
รุ่นน้องรุ่นเล็กรุ่นเล็กเหรอ อืมแต่ตอนนี้รุ่นไม่เกี่ยวแล้วฮะ รุ่นเล็ก
ท่านมีตำแหน่งท่านมีหน้าที่ ดังนั้นท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านนะครับอ้าว ไหน ใช่มีหัวโขนค่ะ
อย่าเพิ่งบ่นหมอหนูนะในโซเชียลมีเดียใจเย็น

อะไรวะ อะไรครับคนดูบอกว่าคุณต้น อย่าเรียกหมอหนูได้ไหม

มันเป็นภาษาข่าวท่านผู้ชมเข้าใจได้
นะฮะหมอหนูหมอตีเวลาพูดสั้นไง

ว่าจริงก็ไม่ควรเรียกนะฮะ

พูดเดี๋ยวด่าผมอีก หมอ อนุทิน อนุทินน่ะ

เปิดโรงพยาบาลบุษราคำเฟสสามแล้ว
เปิดเฟสหนึ่งเปิดเฟสสองเปิดเฟสสามเรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลบุษราคำก็คือเมืองทองธานี
เดิมทีต้องมีพื้นที่ได้สักห้าพันเตียง
ตอนนี้เปิดเฟสสามก็จะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อย เตียง

ทั่วประเทศไทยหรือในกรุงเทพมหานครก็ตามที

จากวันนี้ ห้า กรกฎาคม
จากวันนี้จะไม่มีผู้ป่วยตกค้างหรือตายคาบ้าน
ลั่นแล้ว นะ ลั่นวาจาแล้ว ใน กรุงเทพอีกแล้ว
หมอหนูพูดเองสั่งกำชับสายด่วนหนึ่งหกหก
ห้ามปฏิเสธผู้ป่วยที่ติดคาอยู่ที่บ้านเป็นอันขาด

พามาโรงพยาบาลบุษราคำเฟสสามรอให้การดูแลเต็มที่
ก็แงสิกระจายผู้ป่วยออกจากจังหวัดหมดแล้วดิ

เมื่อวาน เชื่อไหมมีคนโทรมาหาผมหลายคนว่าทำยังไงดี ดูแล

คือรับแล้วไม่รู้จะบอกเขายังไงว่ามันไม่มีเตียง

จากนี้ก็คือห้ากรกฎาคมจะไม่มีคนเจ็บ
จะไม่มีคนตายคาบ้านอีกแล้วมีครับ

พี่หมอแหลปเหรอคือพอหมอหนูพูดคำนั้นออกมา
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายคาบ้านในกรุงเทพมหานครอีกแล้ว
หมอแหลปบอกมีครับแปลง่ายคือ

ไม่เชื่อหมอหนูแล้ว สิ่งที่พูดเนี่ยอันนี้ในใจของหมอแหลป
คำว่ากูนะฮะไม่สามารถออกอากาศได้
ครับนี่แหละฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับสถานการณ์โควิดในกรุงเทพและประเทศไทยครับ

ถ้าหมอแหลปเอาอินบล็อกของเขามาให้ดูนะ

ใช่ เออ นะคะนี่ยังมีเลยเพื่อนดิฉันขอมาห้าเตียง

คนที่บ้านติดโควิดห้าคนวันนี้ ต้องนับวันนี้

เราต้องนับวันนี้ ขอโทษขอโทษค่ะนะต้องนับวันนี้ เป็นต้นไป